เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัฐบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
วันนี้ผมขอใช้เวลา สามสิบ นาทีอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้า
เป็นวงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทครับ
ปีนี้เป็นปีที่สี่สำหรับการอภิปรายของผม
ซึ่งส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นปีที่มีความสัมพันธ์
สำคัญไม่ใช่แค่ว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้
ไม่ใช่เพียงแค่วาระของรัฐบาลชุดนี้กำลังจะหมดไป
แต่สำหรับผมแล้วปีนี้เป็นปีแห่งการฟื้นฟูประเทศครับท่านประธาน
เป็นปีแห่งความหวังที่พี่น้องประชาชนจะสามารถที่จะลืมตาอ้าปาก
แล้วก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงที่เราเคยถามหาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา
ในแง่ของโควิด จากช่วงที่พีคที่สุดทั่วโลก
มีอัตราการติดเชื้อ อยู่ สี่ล้านกว่าเหลืออยู่แค่ห้าแสน
อัตราการฉีดวัคซีนขึ้นไปถึง ห้าสิบ
การเสียชีวิตของผู้คนจาก สองหมื่น กว่าก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่พัน
ซึ่งตรงนี้นี่ทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยกำลังจะกลับมาอีกครั้ง
ถ้าเราลองถามดูว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของตัวเครื่องบิน
เรื่องของการจองห้องพักกำลังกลับมา
ใกล้กับช่วงที่ก่อนที่จะมีโควิดเรียบร้อย
ในเรื่องของ การเมือง

เราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกทมมา
ซึ่งเห็นได้ชัดครับว่าเป็นช่วง
และปีหน้าก็กำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่
มาจากระบอบคอสชเมื่อปี สองพันห้า
ถึงแม้ว่าเดือนสิงหาคมนี้จะตัดสินว่าครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี
แต่ผมเชื่อว่าอำนาจและความชอบทำของพวกเขา
ราชนาการหมดออกไปจากจิตใจของพี่น้องประชาชนไปเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นในจังหวะที่ประเทศกำลังมีความหวังอย่างนี้

น้ำกำลังขึ้นต้องรีบตักแบบนี้
งบประมาณปีนี้จึงเป็นปีที่เป็นปีหัวเร็วหัวต่อและสำคัญมากที่สุด
ถ้าน้ำขึ้นแล้วกระบวยที่เราลงทุนไปเล็ก

ปีนี้เป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจำเป็นที่จะต้องลงทุนกับประเทศ

ในช่วงที่น้ำกำลังขึ้นมาเมื่อไหร่เราตักออกมา
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนกลับมากินดีอยู่ดี

หัวเลี้ยวหัวต่อขนาดที่ว่าถ้าเราจัดงบปีนี้ดี
ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะทะยานไปอีก สิบ ปีข้างหน้า
นี่คือจุดตัดจุดเปลี่ยนของประเทศ

ทศวรรษที่สูญหาย ที่ผ่านมาในทศวรรษที่แล้ว
ทศวรรษหน้าก็จะเป็นเหมือนอย่างทศวรรษที่ผ่านมา
นี่คือความพิเศษของการอภิปรายงบประมาณ
แห่งความหวัง ปีแห่งการฟื้นฟูประเทศในปีนี้
และในกรณีที่มันเป็นปีที่พิเศษอย่างนี้
ผมและพรรคก้าวไกลก็ต้องใช้กระบวนการพิเศษในการที่จะวิเคราะห์งบประมาณ
ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาครับท่านประธาน เก้าพัน กว่าหน้า
ที่สสทุกคนต้องอ่านภายในเวลา สิบสอง วัน
ทำให้เราเหมือนกับว่าเป็นสสตาบอดคลำช้างครับ
มันไม่มีเวลาที่จะอ่านเพียงพอครับท่านประธาน
มันมีความจำเป็นที่ต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ต้องมีคนที่ยอมที่จะนอนตาหลับขับตานอนให้ขอบตาดำเพื่อที่ให้พวกเราตาสว่างขึ้นมาได้
ทำให้การวิเคราะห์งบประมาณนี้ไม่ต้องตาบอดคำช้างอีกต่อไป
และสสคนนั้นก็คือสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิที่นั่งอยู่ข้างหน้าผม
ต้องขอโทษท่านประธานล่วงหน้าไปก่อนเลยครับ
ถ้าเกิดเขาต้องมาอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจแล้วขอบตาดำพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เพราะเขาไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์ในการที่จะเปลี่ยนงบประมาณกว่า เก้าพัน หน้า
ถ้าเป็นสมัยก่อนสสใช้เวลาสองวันในการวิเคราะห์งบตอนนี้เราใช้เวลาไม่ถึงสองนาที
เราสามารถหาข้อมูลที่เราต้องการจะได้ด้วยระบบที่มันโปรแกรม
เพื่อที่จะทำให้ประเทศมีความหวังในช่วงที่เราต้องการที่จะฟื้นฟูประเทศ
ยกตัวอย่างตลกให้เพื่อนสมาชิกฟังครับ
ผมลองดู ผมคิดว่าประเทศนี้ประชุมเยอะเกินไปสัมมนาเยอะเกินไปพิธีรีตองเยอะเกินไป
ใส่คำว่า งบรับรองขึ้นไปครับขึ้นมาสามร้อยแปดสิบล้านบาท
เราใส่คำว่าเบี้ยประชุมเข้าไปขึ้นมาพันล้านครับท่านประธาน
ใส่คำว่าสัมมนาเข้าไปของข้าราชการ สี่พัน กว่าล้าน
แค่สัมมนาประชุมแค่นี้ก็เกือบ ห้าพัน กว่าล้านแล้ว
ประชุมมากไม่ว่าครับถ้าเกิดได้รับผลถ้าประชาชนได้รับประโยชน์
แต่เราเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องการประชุมเกี่ยวกับพิธีรีตรองมากจนเกินไป
จนทำให้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาประเทศไปในอนาคตได้
อันนี้คือความพิเศษของกระบวนการพิเศษในปีพิเศษแบบนี้
ที่ทำให้พักเก้าไกลสามารถที่จะเอา เก้าพัน กว่าหน้าหมื่นกว่าหน้า
หน้าหนึ่งก็ประมาณสิบ item นะครับ item ที่ลดงบประมาณเนี่ยเก้าหมื่นกว่า item เนี่ย
เราสามารถที่จะเอามาเลี้ยงได้หมดเลยว่าจากมากไปน้อย
เรารู้ว่าสมุทรประการชลประทานเท่าไหร่
เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าฉะเชิงเทรา งบเกี่ยวกับโรงขยะเท่าไหร่
เราสามารถรู้ว่าชนบุรีงบการเกษตรเท่าไหร่
เทียบกับปีย้อนหลังไปได้ตลอดเวลาอันนี้มันทำให้ความโปร่งใส
ความสามารถในการที่จะวิเคราะห์งบของเราไม่เหมือนกับสามปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้น กระบวนการเป็นปีที่พิเศษไปแล้วกระบวนการก็พิเศษไปแล้ว
การอภิปรายของผมปีนี้ก็จะพิเศษครับ ไม่ซ้ำ กับสามปีที่ผ่านมา ที่ส่วนใหญ่
งบกระทรวงนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่งบกระทรวงนี้น้อยเท่าไหร่กระทรวงไหนได้มากที่สุด
เรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องรายละเอียดที่สำคัญนะครับพูดให้ชัด
พูดแบบทุบโต๊ะว่ารายละเอียดพูดแบบนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกัน

เนื่องจากว่าปีนี้มีเทคโนโลยีแล้วจะต้องอภิปรายกันเรื่องของโครงสร้างงบประมาณ
พูดกันที่ต้นเหตุไม่ได้เป็นพูดกันที่ปลายเหตุ
อย่างที่บอกครับว่าปีนี้พูดกันเรื่องของโครงสร้างเรื่องบางเรื่องอาจจะแก้ได้บางเรื่องอาจจะแก้ไม่ได้
แต่จำเป็นต้องพูดกันที่ปีนี้ครับ
ปีนี้คือหน้าแรกของ chapter ใหม่ของประเทศไทย

ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาสู่วงจรอย่างที่มันเป็น
น้ำมีขึ้นก็มีลงน้ำมีลงก็มีขึ้น
ประเทศไทยจะกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งได้
ต้อง ทุ่มเทมากเป็นพิเศษกับปีนี้
และนั่นก็คือสาเหตุที่ผมจะใช้เวลาที่เหลืออีก ยี่สิบ นาที
ในการอภิปรายโครงสร้าง งบประมาณ ของประเทศ
โดยเริ่มต้นที่การอภิปรายบทสรุปผู้บริหาร
ภาษีของเขาตอนนี้ใช้ไปกับอะไรบ้าง
ปีนี้เป็นงบประมาณของงบช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้ครับ
รายได้ของเราผันผวน รายจ่ายของเราแข็งตัว
การกู้ของเราก็จะหลุดกรอบ
ในส่วนของรายได้ของเราครับสีเขียว
เราเก็บรายได้ปีนี้ได้อยู่ที่ประมาณการอยู่ที่

เราจำเป็นต้องกู้เพิ่มอีก ศูนย์จุดหกเก้าห้า ในกล่องสีแดงครับ
เพื่อที่จะเอารายได้กับการกู้มารวมกัน
ให้กลายเป็นรายจ่ายที่ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
ปัจจัยเสี่ยงของของรายได้ของเราก็คือ
การเก็บภาษีของเราถดถอยลงครับท่านประธาน
หลุดเป้าปีหนึ่ง สองแสน สามแสนล้าน

เรายังมีการพึ่งพาเขาโครงเศรษฐกิจแบบเดิม

เศรษฐกิจนอกระบบของประเทศเราสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แรงงานทั้งประเทศเรา สี่สิบ ล้านคน
มีแค่สี่ล้านคนที่เสียภาษี
หมายความว่าทั้งหมดนี้สิบคน

แล้วเสียภาษีเพื่อดูแลคนอีกเก้าคนที่เหลือ

ในการเก็บรายได้ของรัฐบาล

ในเรื่องของการกู้สีแดง

และสิ่งที่เป็นปัญหาทั่วโลกอยู่ตอนนี้

ภาระของเงินกู้ของเราก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย

เพื่อที่จะเอามาใช้รายจ่าย

ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
เมื่อดูแล้วครับท่านประธาน
ตัวเลขที่สูงที่สุด

คือเบี้ยหวัดบำเน็ตบำนาน

งบเบี้ยบำเน็ตบำนาน

สูงเท่ากับกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงที่ดูแลเด็กทั้งประเทศ

หาได้เองบ้างกู้มาบ้าง

ของภาคของรัฐราชการที่อุ้ยอ้าย

งบประมาณต่างที่เราจะต้องใช้ต่อเนี่ย

ร้อยบาทที่ผ่านมาเจ็ดสิบบาทนี่คือเป็นเรื่องของอดีตหมด
ข้าราชการในอดีตนโยบายในอดีต
เรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเกษตรในอดีต
เหลืออยู่แค่สามสิบบาทเท่านั้นที่จะเอาไปใช้ในการ

ทำให้เราเนี่ยไม่มีพื้นที่ทางการคลังในการแก้ปัญหาอะไรเลย
ซึ่งอันนี้เป็นโครงสร้างที่สำคัญมาก
ที่จำเป็นที่จะต้องลงรายละเอียด

เราต้องมาปอกหัวหอมทีละเรื่องทีเรื่อง
โดยที่ผมจะใช้กรอบอันนี้เป็นกรอบ
ในการอธิบายให้กับท่านประธานและก็ประชาชนฟัง
โดยเริ่มจากรายได้อย่างที่ผมได้นำเสนอไปแล้ว
ต่อด้วยการกู้แล้วก็ต่อด้วยรายจ่าย
ก็หวังว่าพออธิบายเสร็จปุ๊บ

ว่าสถานการณ์ของงบช้างป่วยมันหน้าตาเป็นอย่างไร
สำหรับหน้าแรกครับท่านประธานเกี่ยวกับรายได้
รายได้ของประเทศตั้งแต่ สองห้าหกสอง กับ สองห้าหก
ลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ
ภาษีที่เก็บได้กับภาษีที่พลาดเป้าในกราฟสีส้ม
ก็จะเห็นได้ชัดว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม

ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีธุรกิจเฉพาะ
ทั้ง ห้า ภาษีนี้หลุดเป้ามาโดยตลอดครับ
ทำให้ประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องหา
รายได้ใหม่มาใช้เพื่อที่จะใช้กับรายจ่ายให้กับประเทศ
หน้านี้ก็จะแสดงให้เห็นยกตัวอย่างปี หกสี่ นะครับ
ปี หกสี่เนี่ยเรามีผลการใช้งบประมาณอยู่ สามจุดสอง ล้านล้าน เราประมาณการรายได้อยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ทำให้เราต้อง
ประมาณการกู้ไว้ณปีหกสี่ณปีหกสามอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แต่ปรากฏว่าเราเก็บ หลุดเป้าในในฝั่งส้มนี่ไงครับ
ฝั่งส้มนี่หลุดเป้าไปทั้งหมดเนี่ยเกือบสามแสนล้าน
ทำให้เวลาเรามาพูดคุยกันในสภาเราบอกว่าโอเคกู้กันแค่ห้าแสนล้าน
กู้กันแค่หกแสนล้านไม่กบไม่ไม่หลุดกรอบวินัย
แต่พอรายได้เราหลุดเป้าเมื่อไหร่ก็หมายความว่าเราต้องไปกู้มาเพิ่ม
หลังจากที่พรบนี้ผ่านสภาไปแล้วและมากถึงสามแสนกว่าล้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเอาเงินในอนาคตของลูกหลานเรามาใช้
ในการที่จะทำงบประมาณรายจ่ายรายได้ไม่พอเพียงกู้ก็หลุดกรอบ
เพราะฉะนั้นรายจ่ายเนี่ยยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลมันเป็นพิเศษ
เพื่อที่จะให้มันตอบสนองกับวิกฤตของปัญหาของประเทศ
แต่ในขณะเดียวกันครับอย่างที่ผมได้อธิบายให้ท่านประธานฟังว่า
ผมอภิปรายปีนี้เป็นปีที่สี่
ผมย้อนกลับไปดูโครงสร้างของการอภิปรายในปีที่หนึ่งให้ท่านประธานได้ดูครับ
ปีหกสามโควิดยังไม่มา
เป็นปีที่เรารู้สึกแล้วว่าฝนกำลังจะตก
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดีรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้เหว

ปีที่สองของการอภิปรายของผมปีหกสี่
ตอนนั้นฝนเริ่มตกแล้วครับโควิดมาระลอกแรกนะครับ
การจัดงบประมาณโครงสร้างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ปีต่อมาปีที่สามพายุเข้าเต็มๆ

การจัดโครงสร้างงบประมาณในการจัดงบประมาณเรา

ปีนี้ถึงแม้ว่าแดดยังไม่ออกแต่ฝนหยุดตกแล้ว
มีโอกาสที่อย่างน้อยเครื่องจักรหนึ่งคือเรื่องของการท่องเที่ยว
เรื่องของการส่งออกอาจจะกลับมาดีได้
การจัดงบประมาณของเราโครงสร้างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
สรุปนี่ผมมานั่งอภิปรายทำไมครับ
ไม่ว่าฝนจะยังไม่ตกฝนตกแล้วพายุเข้าฝนหยุดแดดออกอะไร
โครงสร้างงบประมาณก็จะอภิปรายกันแบบนี้แบบเดิม
และเรื่องพวกนี้นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมคิดเองเออเอง
อันนี้เอามาจากสำนักงบประมาณของสภาเอง
เขาไปไกลกว่าผมครับท่านประธานเขาไปไกลถึงปี สองพัน
สีฟ้านี่คืองบประมาณประจำครับนั่นคือรัฐราชการช้างอุ้ยอ้ายของเรานั่นเอง
ตั้งแต่ ห้าเจ็ด มาจนถึงปี หกสี่ และจนถึงปี หกหก ที่จะถึงนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามในสี่ เป็นงบประจำหมดเลย
พอมันเป็นงบประจำแบบนี้เนี่ยไม่ว่าปัญหาประเทศ จะแล้งจะท่วม
จะโควิดไม่โควิด เศรษฐกิจจะแฮมเบอร์เกอร์จะต้มยำกุ้งอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้ตอบสนอง กับ วิกฤตหรือโอกาสในปีหน้าที่เรามีโอกาสที่จะได้เจอ
แต่อย่างใด อันนี้เป็นโครงสร้างทางด้านงบประมาณที่น่ากลัวนะครับ
เป็นยาขม เป็นยาขมที่พวกเราทุกคนต้องกลืน
ถึงแม้ว่าการอภิปรายในครั้งนี้ การแก้ไขปัญหาของรัฐบาลในปีนี้อาจจะยังไม่จบ
แต่มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องพูดกันให้เห็นภาพกันณ ณตอนนี้

อันนี้ของปีหกหกแล้วครับท่านประธาน อย่างที่ผมอภิปรายให้เห็นครับ
ว่าในเรื่องของรายจ่ายเราร้อยบาท สี่สิบ บาทเนี่ยหมดไปแล้วกับรายจ่ายบุคลากร
บาทหมดไปกับการชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยเก่า
สิบเปอร์เซ็นต์หมดไปแล้วกับเงินอุดหนุนอปท.
เปอร์เซ็นต์ หมดไปแล้วกับสวัสดิการประชาชนที่เป็นนโยบายในอดีต
เปอร์เซ็นต์หมดไปแล้วกับภาวะผูกพันในอดีต
เหลืออีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ ที่สามารถจะใช้เป็นพื้นที่ทางการคลัง
ในการที่จะทำให้กระบวยของเราใหญ่เวลาที่น้ำขึ้นแล้วให้มันตักได้

บาทแรกที่เป็นรายจ่ายทั้งหมดเราใช้ได้ไม่ทั้งหมด
เพราะว่า สี่สิบ บาทแรกเราใช้ไปแล้วกับรายจ่ายบุคลากร
ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนไม่ใช่ว่าจะเป็นการรักษา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำเด็ดบำนานอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไป

เพราะว่าในบำนานขึ้นสองเท่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บำนาญอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่
ปีหกสี่อยู่ที่ สามแสน ล้านบาท
ปีหกหกอยู่ที่ สาม สอง สอง เก้าร้อย ล้านบาท

ตัวเลขนี้จะขึ้นเป็นเจ็ดแสนในปีสองห้าหกศูนย์นะครับ

แปดแสน ปี สองห้าแปดศูนย์ กพบอกว่าจะมีถึงหนึ่งล้านสองคนหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ
แค่บำนานแค่บุคลากรเนี่ย เกิน
งบประมาณที่เราจะใช้ไปเยอะมากเลยทีเดียว

แล้วผมก็ต้องส่งสัญญาณดังไปยังพี่น้อง
ที่เคารพรักทุกท่านว่าเราต้องมาช่วยกันคิด
เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องแบบนี้กันยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยอย่างนี้ไปอีกสิบปีสามแสนกว่าล้านที่เป็นอันดับหนึ่งของปีแห่งการฟื้นฟูประเทศคือง
บของข้าราชการ ไปถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ สามแสนกว่าล้านจะกลายเป็น แปดแสนกว่าล้าน แล้วลูกหลานเราจะจะพัฒนาประเทศกันยังไง ถ้าเกิดแค่ สี่สิบ บาทแรกก็ติดเรื่องแบบนี้แล้ว สิบ บาทที่สองคือการชำระหนี้กับดอกเบี้ยของการกู้ในอดีตที่ผ่านมา
อันนี้ผมไม่ได้ติดใจครับผมไม่ได้เชื่อไม่ได้คิดว่าการกู้จะเป็นปัญหา
ที่มันเป็นปัญหาคือใครเป็นคนกู้
แล้วเมื่อกู้ออกมาเปลี่ยนจากหนี้สินเป็นทรัพย์สินได้หรือเปล่า
เปลี่ยนจากหนี้สินเป็นรายได้ของประเทศได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต้องระวังอย่างเดียวก็คือ
ดอกเบี้ยในประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
การกู้ของเราจะยากขึ้นภาระทางการเงินของเราจะยากขึ้น
บาทที่สองครับคือเรื่องของเงินอุดหนุนอปท.
อันนี้เนี่ยที่เราต้องคุยกันยาวๆเลยนะ คือเราเลิกคิดอปทว่าเป็นท่อส่งงบ
ต้องเปลี่ยนจากคำว่าเงินอุดหนุนให้อปทสามารถที่จะหาเองเก็บเองแล้วก็ใช้เองได้
ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการระเบิดพลังทางเศรษฐกิจระเบิดศักยภาพกว่าอปททั่วประเทศที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้
ตรงนี้ก็จะสามารถลดภาระลงได้แต่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องพูดคุยกันอีกนานนะครับ
ในเรื่องของสวัสดิการตามกฎหมาย อันนี้คือสวัสดิการประชาชนครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยไปครับ
แต่ยังหารายได้ที่จะมาเสริมตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องมานั่งคิดกัน
ส่วนภาระผูกพันก็คืองบประมาณต่างที่เคยหามาตลอด
ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมายังมีความจำเป็นที่จะต้องชำระ

สรุปตรงนี้ก็คือทำให้เห็นได้ชัดแล้วครับว่า
ทางฝั่งสีแดง
สีแดงคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านที่หมดไปกับอดีต
มันคือการจ้างงานข้าราชการในอดีตมันคือนโยบายในอดีต
มันคือการกู้ในอดีตมันคือสวัสดิการตามในอดีต

เหลืออยู่ใช้จริงไม่ถึงหนึ่งล้านล้านหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหมาะกับการในการที่จะเอามาทำฟื้นฟูประเทศ
การสร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชน
อันนี้เป็นปัญหา แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างครับ
ว่าเมื่อเรามีงบประมาณเหลืออยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ บาทจาก หนึ่งร้อย บาท
จะทำยังไงให้กับประชาชนรู้สึกมีความหวังได้
ถ้าเป็นผมจะให้รู้สึกได้ว่าประเทศมีความหวังสังคมมีความหวัง
ก็ต้องเป็นการใช้งบประมาณที่มีประสิทธิภาพ
เป็นการใช้งบประมาณอย่างสร้างสรรค์ เป็นการใช้งบประมาณอย่างยุติธรรม
แต่อย่างที่เล่าให้ฟังครับปีศาจอยู่ในรายละเอียด
พอลงไปดูในเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของเกษตรกร
ในเรื่องของการพูดถึงว่ายุทธศาสตร์ชาติเรียกเกี่ยวกับภาคการเกษตร
สูงถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทท่านนายกได้พูดไว้ว่า
อันนี้จะเป็นการยกระดับประสิทธิภาพของพี่น้องเกษตรกร
แต่เมื่อผมไปลงดูในรายละเอียดครับ
ปรากฏว่าปรากฏว่างบภาคการเกษตรของเรา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านอย่าง
ท่านนายกพูดไว้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเป็นการชำระหนี้
ให้กับนโยบายประกันกับจำนำของเราย้อนหลังไปจนถึงปีห้าสิบเอ็ดครับ

นอกจากจะงบช้างป่วยแล้วยังเป็นงบไม่ตรงปกอีก
ไปดูอีกว่าในแผนบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านครับ
เป็นการ ชำระ ที่ใช้หนี้ธกส ย้อนหลังไปถึงปีห้าสิบเอ็ด
รวมกันทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน ล้าน เยอะกว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติภาคการเกษตรซะอีก

เพราะว่าเราคิดกันในเรื่องของประสิทธิภาพของภาคการเกษตรที่จะต้องเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ราคาสินค้าการเกษตรกำลังสูง
เรามีความจำเป็นที่ต้องปรับประสิทธิภาพเพื่อให้เราสามารถที่จะทำให้
อย่างที่ท่านวิรากรคำประกอบใช้คำว่า ซ่อมส้มหล่นภาคการเกษตรให้มันเกิดขึ้นได้
แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาคการเกษตรเลยครับ
มันคือใช้หนี้เก่าย้อนหลังไปจนถึงปีห้าสิบเอ็ด
จะมีอยู่ก็สีเขียวครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน เป็นงบอุดหนุนเครื่องจักรก็เห็นด้วย
เพราะว่าเครื่องจักรก็คงจะทำให้ประสิทธิภาพของภาคการเกษตรสูงขึ้น
ใช้กับครอบครัวทั้งหมด สี่จุดหก ล้านครอบครัว

ไม่แน่ใจว่าจะให้ไปซื้อเครื่องจักรแบบไหนที่ สามพัน
เพราะว่าซื้อปุ๋ยสองลูกก็หมดแล้ว
ไม่สามารถที่จะพัฒนาประเทศออกไปได้
อย่างที่ท่านนายกได้โฆษณาไว้ในตอนแรก
ประเทศจะมีหวังได้ก็ต้องสร้างสรรค์
เราก็ต้องหวังพึ่งกระทรวงวัฒนธรรมถูกไหมครับ
ทำให้ประเทศทำให้วัฒนธรรมของประเทศได้รับการเผยแพร่ออกไป
แต่เมื่อไปดูงบของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ผมดูแล้วก็รู้สึกเศร้าใจว่าในขณะที่เรา พูดกันตลอด

แต่งบประมาณมันไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ที่เราพูด

เป็นเรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อความซื่อสัตว์สุจริต

เป็นเรื่องเกี่ยวกับศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม
เป็นเรื่องการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม
ซึ่งตรงนี้ก็คงจะไม่ทำให้สิ่งที่เราพูดเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยอย่างแน่นอน
สุดท้ายถ้าประเทศจะมีความหวังก็คือต้องมีความเป็นธรรมครับ
ความเป็นธรรมสำคัญที่เห็นได้สุดในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจก็คือ
เอา สองพันเจ็ดร้อย หารด้วย สาม ล้านรายเท่ากับงบคนละ เก้าร้อย บาท

ก็แสดงให้เห็นครับว่าการใช้งบประมาณในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในคราวนี้

แล้วก็ละเลยทุนคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเห็นได้ชัด
ตรงนี้จึงเป็นปัญหาครับที่ทำให้ ประเทศในช่วงที่ประชาชนควรจะมีความหวัง
การที่เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้
เพราะไม่ยุติธรรมไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ

แล้วติอย่างเดียวไม่แสดงให้เห็นว่าในมุมมองของผม
การทำงบประมาณแห่งความหวังและมีความหวังหน้าตาควรจะเป็นยังไง
ผมตอบท่านประธานสั้นๆในห้านาทีสุดท้ายที่มีอยู่
คือต้องเป็นงบประมาณที่กระจายไม่กระจุก
เป็นงบประมาณที่มาจากข้างล่างไม่ได้มาจากข้างบน
เป็นงบประมาณที่มาจากข้างนอกมาหาเราไม่ใช่เอาตัวเราออกไปขายข้างนอก

งบประมาณแรกครับที่กระจายไม่กระจุก ก็คือการกระจายอำนาจที่กระจุกอยู่
จะเป็นทางออกที่มีความหวังกับประเทศ
ปัจจุบันรายได้สุทธิอปทครับแบ่งปัจจุบันแบ่งรายได้อยู่เจ็ดสิบ
ทำให้อปทมีรายได้อยู่ เจ็ดพัน เอ้ย เจ็ดแสนล้านบาท
สิ่งที่พวกผม พรรคก้าวไกลคิด คือตัวเลขนี้ควรจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ
พอมันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ปุ๊บรายได้สุทธิอปทขึ้นทันทีเป็นหนึ่งล้านสองแสนล้านบาท
ถ้าจำนวนอปทยังมีเท่าเดิมอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ อปท.
รายได้เฉลี่ยต่ออปทจาก แปดสิบเก้า ล้านบาทจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาททันที
ล้านบาทที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้จะนำไปแก้ปัญหา
หรือไปเสริมสร้างศักยภาพของท้องถิ่นได้อย่างตรงจุด
ไม่ว่าเขาจะทำเรื่องน้ำปลาปลาไม่ว่าเขาจะทำเรื่องจัดการขยะ
ไม่ว่าเขาจะทำเรื่องชลประทานย่อยไม่ว่าเขาอยากจะแปรรูปผลไม้เป็นจุฬา
ว่าเขาอยากจะไปทำเรื่องการท่องเที่ยวท้องถิ่นของเขาก็ทำได้หมด
อันนี้นี่คือการระเบิดเศรษฐกิจ เจ็ดร้อยแปด เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ หน่วยทันที
ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งกับทุนใหญ่อยู่แค่ไม่กี่ครอบครัวไม่กี่บริษัทอีกต่อไป
งบประมาณแห่งความหวังอันที่สองครับล่างขึ้นบนไม่ใช่บนลงล่าง
ผมคิดว่าหมดยุคมากๆแล้วครับที่เน้นในการพัฒนาเศรษฐกิจ
แบบใช้นิคมอุตสาหกรรมกระจุกอยู่แค่กรุงเทพมาตาพุธระยองชลบุรีอยู่แค่นั้น
ตอนติดโควิด สองรอบ พอจะมีเวลาอยู่
ได้ไปดูการอภิปรายของสภาสิงคโปร์ ของสภาอินเดียบ้าง

รัฐบาลสิงคโปร์ co-pay ให้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ในการที่จะมีขีดความสามารถในการแข่งขัน
ในระดับเวทีโลกต่อไป

แน่นอนครับว่าเราไม่สามารถเปรียบเทียบกับประเทศเกาหลีใต้

เกาหลีใต้นี่ทำมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ

ได้รับรายงานว่าการทำหนัง
มีมูลค่ามากกว่าการสร้างรถหนึ่งล้านคัน

ล้านบาทต่างกันห้าสิบเท่า

ก็อย่าไปเทียบกับเกาหลีเพราะเขาเริ่มมานานแล้ว

ผมเอาตัวอย่างของไนเจรียมาให้ดูครับ

รองจาก ภาคการเกษตรครับ
อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไนเจรีย
และก็เหนือกว่าฮอลลีวูดด้วยซ้ำ
อันนี้นี่คือสิ่งต่างที่
ไม่ใช่ว่า เรา
ว่าประเทศเกาหลีทำได้ดีแล้วเราคิด ที่จะลอกเรียนแบบเขาอย่างเดียว
แต่นี่คือความหวังของเศรษฐกิจแบบใหม่ๆ
อุตสาหกรรมแบบใหม่ๆที่ประเทศไทยจำเป็น
ที่จะต้องระเบิดเศรษฐกิจจากจากที่เคยกระจุกอยู่ในกรุงเทพมหานคร
กระจายออกครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ อปทคืออนาคตของประเทศไทย
การทำ เศรษฐกิจสร้างสรรค์จาก เอาข้างนอกเข้ามาสู่ข้างใน

ด้วยเหตุผลเหล่านี้จึงไม่สามารถทำให้ผมรับหลักการร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวาระแรกนี้ได้ครับ